การเปลี่ยนแปลงสถานที่การชุมนุมของกลุ่มราษฎรและเยาวชนปลดแอก
ก็เขาให้เหตุผลบอกว่าเป็นการลดการปะทะ
แล้วก็บางคนมองว่าเป็นการแก้เกม
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจัดกำลังพล

ไปดูแลความเรียบร้อยโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
คือเตรียมกำลังพลเอาเฉพาะตำรวจนะคะสามสิบเก้ากองร้อย
คิดเป็น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นายเยอะนะ
แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์หลายคนก็สังเกต
บอกว่าแต่ก่อนเราใช้รถเมย์รถประจำทาง

แต่คราวนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ซ้อนกันสองชั้นสามชั้น
แล้วก็โอ้โหวางเรียง ปิดถนนไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้นะฮะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
ก็ออกมาเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการดูแลพื้นที่การชุมนุม
ทั้งพื้นที่การชุมนุมที่มีการประกาศนัดหมายเดิม
ก็คือโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
และพื้นที่การชุมนุมใหม่ก็คือบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธินนะครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าในส่วนของพื้นที่บริเวณรัชโยธินเนี่ยนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้แจ้งขออนุญาตชุมนุมนะ นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการจัดกำลังตำรวจเพิ่มเติมไปยังธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่มากเท่าที่ควรแล้ว
โดยเฉพาะตำรวจจราจรตอนนี้จัดไว้นะฮะ
ให้อยู่ประจำตามแยกต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนกำลังพลของตำรวจเนี่ยคือทางรองผบชนเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าจะมาประจำอยู่ที่นี่เท่าไหร่อย่างไร
แต่ว่าก็มีการสังเกตการณ์นะบอกว่าตำรวจควบคุมฝูงชนก็เริ่มมาแล้วนะคุณนะ

ก็เริ่มมาบริเวณตรงนี้แล้วเหมือนกันนะครับ
ส่วนสำหรับพื้นที่การชุมนุมที่มีการนัดหมายเดิมก็คือโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามเส้นทางต่างๆที่มันเชื่อมโยงต่อกันเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีปิยะก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนการดำเนินการตามความเหมาะสมเท่านั้นเอง
คุณจำได้ไหมคราวก่อนที่เอารถเมย์มาไว้นะ

โจมตีเหมือนกันนะครับรถเมย์รถของภาษีประชาชนอะไร
นะฮะ โดย หลังจากทราบข่าวว่ามีการเปลี่ยนสถานที่ชุมนุม
ตอนนี้ตำรวจนะฮะได้มีการลดระดับแล้วก็ผ่อนปลนความเข้มงวดในการวางกำลัง
แล้วก็แนวกั้นพื้นที่เดิมลงมาแล้วเหมือนกันเพื่อให้ประชาชนบริเวณโดยรอบ
ได้รับความเดือดร้อนไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนี้แหละ
จะพิจารณาเปิดเส้นทางบางจุดโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
เพื่อบรรเทาผลกระทบให้แก่ประชาชนนะครับ สำหรับกรณีที่เขาบอกว่า
โอ้โหแถวนั้นทำไมมีทหารเนี่ยไปซักซ้อมแผนในพื้นที่นะครับ
เอ๊ะจริงปฏิบัติการนี้ต้องเป็นปฏิบัติการในการดูแลความสงบเรียบร้อย
เฉพาะของตำรวจไม่ใช่เหรอ ผบทบก็ออกมาพูดก่อนหน้านั้น ใช่
แล้วว่าทหารไม่ได้มีหน้าที่ในการดูแลตรงนี้ตำรวจเป็นคนทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการดูแล
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผบทบออกมาพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่คนตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมทหารเยอะจังแถวนี้ อ้าว ค่ะ
ทางรองพบชนก็บอกว่าก็ต้องเยอะเป็นปกติเพราะแถวนี้เนี่ยแหล่งทหาร
ใช่ตรงนั้นมีอะไรบ้างบกทบ กองทัพไทย
กองทัพบกกองทัพภาคที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
เป็นหน่วยงานของทหารนะฮะแล้วก็ท่านเห็นทหารอยู่ตรงนั้น
คือทหารเขาก็ประจำการของหน่วยงานเขา ก็ปกติอยู่แล้ว
อันนี้รองผบชนบอกแบบนี้นะครับ ขณะที่การปิดถนนโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ ค่ะ
ทำให้เช้าวันนี้การจราจรในกรุงเทพชั้นในติดขัดเป็นอย่างมาก
มีการปิดทางลงด่วนยมราชทางลงหัวลำโพงจนมีการแฮชแท็กรถติดขึ้นเทรนด์อันดับสองของ Twitter เลยนะครับ
ค่ะ ด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาขอโทษประชาชนกรณีการจราจรหลายพื้นที่เนี่ยไม่สะดวกนะครับ
โดยระบุว่าก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศสถานที่ในการจัดชุมนุมคือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นสถานที่สำคัญนะครับตำรวจจึงจำเป็นต้องเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเต็มที่เหมือนกัน
ทำให้แน่นอนนะครับปฏิบัติการของตำรวจก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของประชาชนเหมือนกันนะฮะ
รัฐมนตรีหลายคนถามว่านายกเช้านี้ปฏิบัติภารกิจอะไร
ยิ้มออกอยู่หรือเปล่าเห็นว่าก็ยังยิ้มได้อยู่นะนะครับ
ว่าได้หาบรือกับประธานสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียน
ที่นำคณะนักธุรกิจสหรัฐในไทยเนี่ย
กับคณะนักธุรกิจที่อยู่ในสหรัฐ
อันนี้ไปที่กระทรวงการต่างประเทศนะฮะ
โดยพลเอกประยุทธ์วันนี้มีท่าทีอารมณ์ดี
ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายผู้ร่วมประชุมอย่างเป็นกันเองนะฮะ
ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของนางสาวปรินาไกรคุป
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้
โดยระบุบอกว่าขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน

ควบคุมฝูงชนจำนวนมหาศาลเป็นเรื่องยาก
และเป็นเรื่องที่ยากที่จะควบคุมมือที่สาม
หากมีเหตุและมีคนตายนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานี้ที่เป็นประเด็นร้อนแรงนะครับ
คุณปรินาโพสต์นะฮะขอท้าทุกคนที่พยายามปั่นกระแส
ท้าเลยถ้ามันไม่มี
เออขอขอไปถ้ามันมีเนี่ย
เอาเท้ามาลูบหน้าหน้าดิฉันได้เลย
คือเขาบอกแบบนี้ก็เหมือนยืนยันว่ามันไม่มีรัฐประหารหรอก
อยากกระนั้นเลยคุณปรินาที่ผ่านมาเนี่ย

ใครจะบอกตามตรงว่าจะมีรัฐประหารใช่ไหม

แต่ถ้าไม่มีรัฐประหารดิฉันก็ขอ
เอาไปรูปหน้าทุกคนที่พูดได้ไหมจ๊ะ

ขอท้านายธนทรเป็นคนแรกครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะทีนี้ต้องไปดูความเคลื่อนไหวที่แถวธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่หน่อย